พูดถึงเรื่องปิ้งแล้วก็พูดถึงเมนูไส้กรอกหนึ่งบาท

หมูปิ้งบาทเดียวก็อร่อยได้ค่ะ

ไปค่ะร้านนี้คุณผู้ชม บาทเดียว

คุณค่ะปิ้งกันเลยร้อนหอมนะคะ
เขาขายอยู่หน้าโรงเรียนวัดสะพานสามตะบนบึงพระอำเภอเมืองพิศนุโลก
เนี่ยป้ายใหญ่หมูปิ้งลุงหนูไม้ละหนึ่งบาท
ถูกมากถูกจริง ไม้ยังแพงกว่าหมูอีกมั้ง
เอาไม้ครึ่งไม้ไหมล่ะ อันนี้จะสั่งครึ่งไม้อยู่ไหม
จะได้ทานง่ายหยิบสะดวกเออเขาก็ทุ่มทุนไง
อยากจะให้น้องหนูผู้ปกครองได้ทานกันในคาร่มยาว
แล้วหลายคนเขาก็มาต่อคิวซื้อบางทีก็นั่งกินแบบนี้คุณ
เด็ดอร่อยนะครับลุงหนูเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
สูตรลับความอร่อยของหมูปิ้งเจ้านี้เนี่ยได้มาจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยให้สูตรมาเลยคือตอนนั้นน่ะทำงานก่อสร้างอยู่
แล้วก็เริ่มปวดหลังไงไม่มีแรงจะทำงานเพื่อนบ้านเขาก็เห็นใจ
ก็เลยมาสอนสูตรหมูปิ้งรสเด็ดนี้ให้ลุงหนูบอกว่าความอร่อย
จากสูตรลับนี้แล้วนะคะต้องเลือกใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกด้วย
และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยเรื่องของความสะอาดความสดใหม่
อันนี้ต้องจัดให้เต็มที่เลยนะคะ
พอลุงบอกว่าลุงหมักสูตรแบบนี้แล้วนะคะ
ลุงก็จะต้องมีวิธีในการปิ้งด้วยเหมือนกัน
ใช้ไฟอ่อนปิ้งให้สุกพอดี
เนื้อหมูสีมันก็จะสวยน่ารับประทานนะคะ
ส่วนรสชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงให้ดูจากไม้แล้วกัน
ไม้ที่กินแล้วอะค่ะทิ้งกันเกลื่อนกลาดนะคะ
เพราะว่าทานกันแบบอร่อยเพลินจริงไม้ละบาทด้วย
ลูกค้าแต่ละคนนะมาต่อคิวซื้อแต่ละวันเนี่ยโอ้โหมาแบบไม่ขาดสาย
แล้วก็มากันทุกวัน ว่ากันว่าขายวันหนึ่งนะได้พันห้าร้อยถึงสองพันไม้อะคุณคะ ค่ะ

ไม้ละบาทก็ได้แล้วอะสองพันนะคะส่วนข้าวเหนียวเนี่ยขายได้ประมาณวันละร้อยห่อ
และที่สำคัญนะราคาหนึ่งบาทเนี่ยค่ะลุงหนูเขาขายมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
จนถึงปัจจุบันนี้คูณเกือบยี่สิบปีแล้วก็ยังขายราคานี้อยู่
ยังหนึ่งบาทอยู่ ยังหนึ่งบาทอยู่ค่ะไม่ว่าราคาหมูจะขึ้นไปเท่าไหร่ยังไง
เพราะว่าลุงอยากจะให้ใครก็ซื้อได้จะเป็นเด็กจะเป็นคนแบบไม่ค่อยจะมีเงินคนทำงานกลางวันคนทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ไงก็ได้เนี่ย
มีตังค์แค่สิบบาทก็อิ่มได้แล้ว ส่วนกำไรนะคะลุงบอกว่าถึงจะได้ไม่มากเนี่ยก็สามารถเอาไปเลี้ยงครอบครัวได้ ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมากินหมูปิ้งเอาตามใจชอบเลยจะเอากี่ไม้จะเอาข้าวเหนียวสักกี่ห่อมาเลยค่ะ
ลุงหนูขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ จะหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ให้พักหน่อยนะ
จะขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดสะพานสามตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิษณุโลกคุณผู้ชม ไปให้ถูกจุดถูกที่หรือขับไปอย่างเงี้ยใครเห็นอาโบกได้เรียกได้เหมือนกันเพราะ ว่าลุงเป็นรถเข็น สบายๆแบบนี้ ค่ะแล้ว ก็ ปิ้งย่างกัน็ ไป อะ อืมค่ะ อ๋ อ ก
อย่างที่เห็นนะนะขายอยู่ที่หน้าโรงเรียนใช่ไหม จ้าหน้าโรงเรียน

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นน้องหนูนักเรียนนี่แหละมา

ไม้ละบาทไม่แพงจนเกินไปนะครับ

ดิฉันอ่านเป็นหนูปิ้งลุงหมู

กินหมูกินหมูปิ้ง

กินอะไรกันแน่ กินหนูมาตลอดเลยเดี๋ยวนี้

ไม้ละบาทเท่านั้นเองอยู่พิศนุโลก